ต่อกันที่เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของการออกงานกันบ้าง
คุณผู้ชมดาราเนี่ยล่าสุดอย่างที่เราไปงานนาตราชมาเนี่ย

ไปงานสามโมงบ่ายสาม
ออกงานไหนงานนั้นได้รับคำชมทุกงานค่ะ
โอ้โหดูชุดล่าสุด

โอ้โห สวยจริงค่ะสวยจริงค่ะออร่าจับทุกครั้งที่ออกงาน

เธอจัดเต็มทุกขั้นตอนตั้งแต่เรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
สวยจนสาวแท้หลายคนยังต้องยอมค่ะ
แล้วก็แน่นอนแหละสวยแบบนี้
มักจะโดนจับไปเปรียบเทียบกับนักแสดงคนอื่นนะฮะ
ล่าสุดก็โดนไปเปรียบกับว่า
นักแสดงชาวจีนฟ่านปิงปิง
ฟ่านปิงปิงนี่ตัวแม่อายุหกสิบกว่าแล้วนะ
แต่ก็ยังสวยเป๊ะเหมือนกันแต่ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของเขาเหมือนกัน
ก็มีกระแสเมาส์มานะคะว่าที่เหมือนเนี่ยเพราะว่า
ปอยของเราเนี่ยพยายามพยายามจะก๊อปปี้นักแสดงคนดังกล่าว
ซึ่งเอาจริงคุณผู้ชมเธอมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ

เพราะว่าส่วนตัวให้ความสำคัญกับความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ
เพราะว่าเราออกงานทีหนึ่งเราทำการบ้านจัดเต็ม

กระแสที่แบบเออเราไปก๊อปมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา โอ้ย
จริงแล้วยิ่งปอยกับทีมงานให้ความสำคัญ
ในเรื่องของการค้นหาตัวตนของตัวเอง
ล่าสุดกับชุดที่เราใส่ชุดไทย
ไปเปรียบเทียบกับพี่นุ่นวรนุชว่าเออสวยกว่าพี่นุ่น
อย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ
จริงแล้วเราก็เราเป็นคนไทยเหมือนกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาสวยมาก
พี่นุ่นเขาใส่ได้สวยมากค่ะปอยใส่ครั้งแรกอะค่ะ

แต่ว่าปอยไม่เห็นมีใครเปรียบเทียบว่าดีกว่าหรือว่าด้อยกว่านะคะ
แค่แบบเหมือนสวยเหมือนกันก็ภูมิใจ
อืมสวยจริงคุณผู้ชมขออภัยด้วย
ไม่ใช่ฟ่านปิงปิงหกสิบนะที่ฉันพูดผิด
คิดไปหลายหน้าดาราหลายคนเหลือเกินเอามารวมกันสักทีเดียวเลย
แต่ว่าส่วนเรื่องของหัวใจค่ะสาวปอยบอกว่าตอนนี้ยังว่างทั้งสี่ห้อง
ไม่มีทั้งหนุ่มไทยแล้วก็หนุ่มต่างชาติมาจับจองนะครับ
แต่ว่างานนี้หนุ่มคนไหนที่คิดจะขายขนมจีบรีบทำคะแนนได้แล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้โสดมากค่ะ
ชุดสวยดิฉันตามอินสตาแกรมคุณ

สวยจริงแต่ต้องเป็นปอยใส่หรือเปล่าเท่านั้น
ล่า สวยจริง ทำไมถ้าเป็นเชอรี่ใส่

นั่นแหละค่ะ แหมรีบเลยชมไม่ได้ชมไม่ได้
แต่ว่าคือดิฉันติดตามช่างหน้าช่างผมของคุณปอยด้วย
ก็จะดูก่อนเวลาที่คุณปอยจะอัพภาพนะช่างหน้าช่างผม
เขาก็จะอัพผลงานเขาถูกไหมล่ะคุณ
ต้องแบบชื่นชมจริงทั้งช่างหน้าช่างผมนะ
ต้องตามไปถึงช่างหน้าช่างผม